ส่วนอีกเรื่องหนึ่งค่ะโอ้โหเถื่อนเลยอะ
เป็นหมอกระเป๋ารับจ้างอะไรรู้ไหม
ฝั่งมุกฝั่งมุกให้กับท่านชายทั้งหลายค่ะ

คุณมันไม่ใช่แค่มุกตลกสิมันฝังไว้ตรงนั้นน่ะ
คืออันนี้มันอาจจะเป็นความชอบรสนิยมส่วนตัวไม่ว่ากัน
แต่สิ่งที่กังวลคืออะไรรู้ไหม คือฝังอะ ครับ
แล้วมันไม่ได้มันไม่ได้มันไม่มีมาตรฐาน
มันไม่ถูกสุขอนามัยแล้วมันก็ทำให้เน่าอะ
คนทำไม่ได้เป็นหมอ ครับไม่ได้เป็นหมอค่ะ
เคยเป็นแค่เหมือนกับแบบผู้ช่วยหมออาศัยครูพักลักจำ

ที่มั่นรูดที่ห้องเช่า
แบบนี้คุณผู้ชม คนทำก็ไม่ใช่หมอแล้วไปทำให้เขา
ส่วนผู้ชายที่มาทำเนี่ย
ก็เคยเจอฝังมุกแล้วจู่เน่า
ก็ถึงบอกไงว่ามันเน่าอะ
น่ากลัวนะคะซึ่งตำรวจกองบังคับการปราบปรามการกระทำความผิด

พร้อมด้วยทางสำนักงานคณะกรรมการอาหารและยา
ทางปคบกับออยนำกำลังไปจับกลุ่มค่ะ
ผู้ชายคนนี้คือนายอภิชาติ
อายุ สี่สิบเอ็ด ปี ไปจับตัวได้
แล้วคุณดูนี่นี่ ใช่ นี่ที่ฝังเข้าไปคุณ
มุกหลากสีนะสีแดงสีเหลืองสีส้มสีเขียวยังกระหยกก็มี
สีขาวก็มีแล้วเหมือนบางอันเป็นแบบซิลิโคนกลมนะคุณ
คือเขามีหลายแบบมากให้ท่านชายได้เลือกเอานะคะ
ทีนี้ตอนที่ไปจับกลุ่มตัวนายอภิชาติคนนี้ไปจับกลุ่มตัว
ที่ห้องพักรายวันแถวประเวศของกลางที่ยึดได้
จากมุกที่คุณผู้ชมเห็นแล้วก็จะมีพวกยาเวชพันธุ
เครื่องมือแพทย์อุปกรณ์การผ่าตัดต่างเนี่ยนะคะ
เพราะอะไรรู้ไหมเจ้าหน้าที่น่ะเขาได้รับร้องเรียน
ว่านายอภิชาติคนนี้เป็นหมอเถื่อนประกาศผ่านทางเฟซบุ๊ก
โพสต์ผ่านทางเฟซบุ๊กรับบริการผ่าตัดฝังมุก
เสริมซิลิโคนฉีดฟิลเลอร์ที่อวัยวะเพศชาย
แล้วก็ให้บริการนอกสถานที่นะแล้วแต่คุณจะนัดหมาย
คุณแต่ไอ้พวกแบบฟิลเลอร์ฉีดซิลิโคนอะไรพวกนี้
มันอันตรายเพราะอะไรมันจะช่วยเพิ่มขนาดเพิ่มไซส์ก็จริง
แต่มันอาจจะทำให้เกิดการอักเสบติดเชื้อได้
คุณคิดดูสิสภาพคือแบบมีหนองไหลออกมา
แล้วคนที่ทำไปแล้วเนี่ยบางคนก็อวัยวะเพศไม่แข็งตัว

เพราะคนที่ร้องเรียนมาบอกแบบนี้เลยของเขาเน่า
เน่าแล้วมันใช้ไม่ได้แล้วร่วมเพศไม่ได้อีกแล้ว

ใช่ค่ะแล้วนี่ตอนที่เจ้าหน้าที่เขาก็เค้นถามเนี่ยนะ
ตัวนายอภิชาติก็บอกว่าผมจบปริญญาตรี
แต่ผมไม่ได้จบหมอมานะไม่ได้มีใบประกอบวิชาชีพ
เวชกรรมอะไรด้วยอาศัยว่าผมเคยเป็นผู้ช่วยหมอ
อยู่ในคลินิกนี่แหละพอหมอเขาทำอะไรผมก็ดู
หมอเขาใช้เครื่องมือไหนอุปกรณ์ตัวไหน
ผมก็เอาความรู้ตรงนี้แหละครูพักลักจำมาเปิดเฟซบุ๊ก
รับลูกค้าเองเป็นหมอกระเป๋าเป็นหมอเถื่อนนี่แหละ
แล้วก็มีลูกค้าเนี่ยติดต่อมานัดหมายผมมา
ก็จะไปทำที่ห้องพักรายวันบ้างจะไปทำที่ม่านรูดบ้าง
เขาก็คิดค่าใช้จ่ายก็ไม่ใช่ถูกนะคุณผู้ชม
ครั้งหนึ่งก็ประมาณเกือบเกือบสองหมื่นเหมือนกันนะคะ
แล้วแต่เลยว่าจะทำอะไรจำนวนมุกที่ฝังประเภทมุกเป็นแบบไหน
แล้วถามว่านี่ทำมานานยังเนี่ยทำมานานละห้าปีแล้ว

แล้วที่ผ่านไปลูกค้าเน่ากี่รายกี่ราย
บางรายเขาไม่กล้าออกมาเปิดเผยไง คุณ นั่น สิฮะ
เบื้องต้นเนี่ยเจ้าหน้าที่ก็ดำเนินคดีกับนายอภิชาติคนนี้นะคะ
ความผิดก็คือประกอบวิชาชีพเวชกรรมโดยไม่ได้รับอนุญาต
แล้วก็ขายยาแผนปัจจุบันโดยไม่ได้รับอนุญาต
ขายยาที่ยังไม่ได้ขึ้นทะเบียนตำรับยา
แล้วก็ขายเครื่องมือแพทย์โดยไม่ได้รับอนุญาต
ถูกดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปด้วย
เป็นความเสี่ยงนะคุณนะ นะครับ ใช่ค่ะ